ส่วนเรื่องของฟุตซอลนะครับเราปิดท้ายกันเลย
เพราะว่าล่าสุดอย่างที่เราทราบกันว่า
การท่าเรือกับทางชนบุรีเกมสุดท้ายเตะสนามกลาง
แล้วก็แฟนฟุตซอลสามารถเข้าชมได้
แต่ว่าจะต้องมีการตรวจแฟนฟุตซอลนะครับ
ที่อาจจะมีบางกลุ่มที่อาจจะเกเรเชียแรงนิดนึง
อาจจะให้งดเข้าสนามตรงนี้เนี่ยคือต้องอยู่อย่างเรียบร้อย
เป็นหน้าที่ของสโมสรจะเป็นคนจัดการนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยไปถามทางประธานบรรดาฟุตซอลแห่งชาตินะครับ
คุณอริสักเบนจาศิวัลก็บอกเลยนะครับว่า
เกมคู่นี้จะนำการรักษาความปลอดภัย
หลังจากที่มีการพิจารณาวันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ
ซึ่งสนามเนี่ยมีมาตรฐานอยู่แล้วในการจัดการแข่งขันระดับโลกมาแล้ว

แต่ว่าจะควบคุมอย่างไรตรงนี้นะครับ
ก็ต้องใช้วิธีการในการจัดการ
คุณอริสักก็บอกนะครับว่าความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็จะมีการขอกำลังนะครับตำรวจจากสนหัวหมากหกสิบนาย
เข้าไปร่วมกับเจ้าหน้าที่ทีมของการท่าเรือ

ก็ดูแลแล้วก็มีการตรวจอาวุธก่อนเข้า
การแบ่งแฟนคลับฟุตซอลทั้งสองทีม

ก็น่าจะออกมาเรียบร้อยแหละหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
ส่วนกรณีของถ้วยรางวัลฟุตซอล
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้มอบในฤดูการหน้า
ก็จะมอบให้กับฟุตซอลไทยลีกฟุตซอลดิวิชั่นหนึ่ง
ฟุตซอลหญิงและฟุตซอลชายหาด
จะจัดทำจากโลหะชนิดพิเศษค่ะ

เหมือนกับที่สมาคมฟุตบอลได้จัดทำขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ
และก็คาดว่าถ้วยฟุตบอลถ้วยรางวัลอันใหม่นี้
จะแล้วเสร็จในช่วงเปิดฤดูการใหม่หลังสงกราน
หรือว่าช้าที่สุดก็คือเป็นช่วงก่อนจบเล็กแรกในฟุตซอลไทยลีกค่ะ
ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันวันอาทิตย์นี้
แข่งขันครบทั้งเจ็ดคู่นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายทอดสดเกมคู่เอก๑๖นาฬิกานะคะ
นครราชศรีมาเดอร์มอลวีวันนะคะเจอกับพัทยาไทเทค
ราชนาวีเจอกับนนทบุรีและบางกอกซิตี้เจอกับกรมทางหลวง
เกมนี้บางกอกซิตี้ต้องชนะเท่านั้นนะคะ
ถ้าอยากจะอยู่รอดหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะจริง
ต้องลุ้นให้นนทบุรีไม่ชนะเหมือนกันนะคะ
จากนี้ก็ยังมีสุราธานีเจอกับมเกษมบัณฑิต
แล้วก็ศรีสะเกดเจอกับสมุทรสาครค่ะ